ส่วนเมื่อวานนี้คุณโหน่งช่าพร้อมด้วยคุณเดียลูกชาย
ก็ไปงานชาปนกิจของผู้เสียชีวิตจากกรณีการขับรถชนกันนะครับ
ขณะที่ผลการตรวจเลือดของคุณเดียปรากฏว่าไม่พบแอลกอฮอลในเลือด
แต่ว่าตำรวจมีการประเมินค่าความเร็วของรถยนต์
ขณะที่คุณเดียขับขณะเกิดเหตุนั้น
พบว่าความเร็วอยู่ที่ประมาณถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
นายชูศักดิ์เอี่ยมสุกหรือว่าโหน่งชัชชาตลกชื่อดัง
แล้วก็นายกิติภูมิเอี่ยมสุกหรือว่าเดียลูกชายนะครับ
พร้อมด้วยครอบครัวก็เดินทางไปร่วมพิธีชาปนกิจศพ

คู่กรณีที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุถูกรถชน
ที่วัดอายิกาบรามอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีครับ
โดยลูกชายตลกคนดังยังอยู่ในอาการโศกเศร้า
แล้วก็ไม่สะดวกในการให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชนนะครับ
นี่แหละครับในช่วงจังหวะที่ทั้งไปวางดอกไม้จันทร์นะ
แล้วก็ไปเคาะโลงบอกเนี่ยนะครับ

โน่งพร้อมลูกชายได้เดินทางไปที่สพธัญบุรี
เพื่อเข้าพบพันธบรวจโทบุญยิ่งบัณฑิตไทย
หัวหน้าพนักงานสอบสวนสพธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อให้ปากคำแล้วก็รับทราบผลการตรวจแอลกอฮอล

พบว่าไม่มีแอลกอฮอล์ในตัวของนายกิติภูมิ

ส่วนผู้ตายต้องรอผลจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติอีกครั้งหนึ่ง
ทั้งนี้จากการนำภาพจากกล้องวงจรปิด
เทศบาลตำบลธัญบุรีมาประเมินค่าความเร็ว
กล้องวงจรปิดจำนวนหกตัว
ระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรนะครับ
โดยรถใช้เวลาวิ่งแค่สามสิบสามวินาที

หลายคนก็มองว่าขับรถเร็วหรือเปล่า
เพราะเห็นจากภาพจากกล้องวงจรปิดค่อนข้างจะเร็ว
การประเมินการตรวจสอบพบว่า
หากความเร็วดังกล่าว หนึ่ง กิโลเมตรกว่า

เท่ากับว่ารถของคุณเดียเนี่ย
จะมีความเร็วที่วิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ส่งไปให้ศูนย์พิสูจน์หลักฐานกลาง
ทำการตรวจสอบพิสูจน์ทราบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งเบื้องต้นได้แจ้งข้อหากับนายกิติภูมิ

ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายถึงแก่ความตาย
ขับรถในเขตเทศบาลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
คือต้องไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่วนทางด้านภรรยาผู้เสียชีวิตและครอบครัว

ก็เรียกตัวมาสอบในเย็นวันนี้

ก็จะรวบรวมสำนวนเพื่อส่งอายการต่อไปนะครับ
ทางด้านของคุณโหน่งช่าว่ายังไงครับคุณ

บอกว่าตอนนี้สบายใจมากขึ้นหลังจาก
ได้พบทางญาติของผู้เสียชีวิตและได้ไปช่วยงานศพ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เครียดมากลางานทั้งหมดเลยนะคะ
ส่วนเรื่องค่าเสียหายก็จะให้ประกันรถยนต์ที่ทำไว้

ค่ะ ก็เป็นอุทาหรณ์นะฮะให้กับหลายๆคนนะครับ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะการขับรถเร็ว มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
คนที่รอทางบ้านนะฮะแล้วก็เดือดร้อนไปหมดทุกทุกคนด้วย
ไม่ใช่เฉพาะครอบครัวเราครอบครัวคนอื่นเขาก็เดือดร้อนด้วย
ใช่ไหมฮะไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
สุดท้ายมันเกิดไปแล้วอะก็ไม่รู้จะทำไงใช่ไหม
ก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ก็ได้เปิดใจว่าก็ตอนนี้รู้สึกโล่งใจ
นักแสดงตลกชื่อดังและครอบครัวแสดงน้ำใจ
พร้อมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายงานศพทั้งหมด
แล้วก็รับปากจะช่วยเหลือครอบครัวของเธอนับจากนี้
ส่วนเรื่องคดีความทางครอบครัวก็คงต้องปล่อยให้เป็น
ไปตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปนะครับ
ครอบครัวของคุณโหน่งก็แสดงความรับผิดชอบอย่างเต็มที่

จากวันแรกที่ได้ข่าวปุ๊บนี่คือแย่มาก
แย่มากแต่ก็ตอนนี้มันเหมือนแบบว่า
มันก็โอเคเขาก็มีน้ำใจนะคะ
ทั้งที่แบบว่าคือคดีเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ก็โอเคเราก็ปล่อยไปตามหน้าที่ตำรวจเขาเนอะ
ตรงนั้นแต่ว่าคือน้ำใจที่เขาช่วยเหลือก็โอเคค่ะ
คุณแม่ก็กังวลในเรื่องของต่อไป
เพราะว่าคุณแม่ทำงานอยู่เชียงใหม่เนอะ

ก็จะกังวลในเรื่องของงานนะคะ
แต่คุณโหน่งเขาก็รับปากว่าจะช่วยเหลือค่ะ
ในเรื่องของของงานอย่างนี้ค่ะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็บอกนะคะว่า
อาจจะลาออกจากงานดีเจที่อยู่ที่เชียงใหม่ด้วยซ้ำ
คือต้องมาดูแลลูกทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสาวที่กรุงเทพเนี่ยนะครับ